เป็นเรื่องที่เมาไม่ขับแวะหลับดีกว่าแต่ไอ้แวะหลับนั่นน่ะ
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่ร้านของเขาเอาทำยังไงล่ะทีนี้
ทั้งผลักทั้งเขย่าดึงกุญแจเข้าไปนอนเปิดแอร์สบายใจเลยค่ะ
คือวีรกรรมมากมายของคนเมาคนนี้นะคุณนะนี่ จริงเออ
โผล่มาแล้ว ครับ ใช่ นี่เลยเดี๋ยวดูนะตอนที่เขามา
ท่าทางเขาอะเหมือนเมาแหละแล้วเหตุการณ์นี้นะประมาณสักเที่ยงคืนกว่าดูคุณเขาทำอะไรอะ
มาที่หลังหลังร้านอาหารญี่ปุ่นที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วเข้าไปแล้วนะคุณ
ใช่ค่ะเปิดประตูห้องเก็บของสองห้อง ครับ แล้วนี่มาตรงจังหวะนี้
คุณดูนะพอเขาเดินมานี่เดินแบบเซนิดหน่อยนะ
ดำสะพายเป้มาเหมือนหยิบกุญแจเหมือนเป็นห้องตัวเองคุณ
ใช่ค่ะ คุณว่าไขได้ไหมล่ะ ไขกุญแจ

เขาก็หายขึ้นไปตรงบันไดเดินลงมาอีกทีคุณ

เนี่ยเอ้าพยายามดันกระจกดันดันตรงประตูกระจกตรงนี้
จังหวะนี้น่ากลัวกลัวกระจกแตก เออ ใช่ค่ะ
แล้วเหมือนกับจะทุบว่าเฮ้ยทำไมมาเปิดประตูไม่ได้อะ
เฮ้ยนี่มันห้องนอนผมเนี่ยทำไมเข้าไม่ได้เฮ้ย
กุญแจก็เปิดไม่ได้เขาก็เดินไปเดินมาแบบนี้
นี่มายืนอยู่หน้ากระจกแบบนี้ค่ะคิดแป๊บนึงจะเอาไงดี
เอ๊ะยังไงทำไมเข้าห้องไม่ได้วะ แล้วจังหวะเนี้ยดันดันกระจกเนี่ยคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูนะ จังหวะนี้ก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ย กลัวจะกระจกแตกบาดเท้าเหลือเกินค่ะ เนี่ย อุ้ยใช่ฮะ
แล้วเขายืนอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนี่คือพอทรงเนี้ยหลายคนเห็นบอกว่า
เฮ้ยเมาแหละคนไม่เมาถ้าเกิดกระจกแตกแบบนี้
ไม่ยืนอยู่แบบนี้หรอกถูกไหม เออแล้วเขาพยายาม
เดินไปเดินมาจะเข้าห้องอะไรอันนี้ก็กลัวกระจกแตกบาดเหมือนกัน
เนี่ยมาเขย่าเขย่าอะคุณครับนี่เกาหลังไปเลยกูอยากนอนง่วงแล้วเนี่ย
และสักพักคุณเขาออกแรงที่มีทั้งหมด คุณเขย่าจนประตูมันพัง
แล้วมันเปิดออกมาได้แบบเนี้ย อ่าดูเวลาไปด้วยนะคุณนี่ตีสองสิบแปดนาที
ใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงนะ นี่ เข้าห้องไปได้แล้ว นอนก่ายขาสบายใจเฉิบเฉิบ
เปิดแอร์เปิดไฟด้วยนะ พี่พี่เข้าใจว่านั่นคือเตียงนอนนุ่มๆของพี่ใช่ไหม
แต่จริงมันคือพื้นร้าน เวลาวงจรปิดของร้านก็เดินไปเรื่อยๆ
เขาก็นอนสบายใจเฉิบสักพักนอนตะแคงบ้างนอนหงายบ้างคุณผู้ชม
แล้วคุณคิดดูสิจากตีสองกว่านะนอนอันนี้คือหลับไปจริงอาจจะหนาวหน่อย
กอดตัวเองไงไม่มีผ้าห่มนี่ตื่นแล้วค่ะ ดูเวลาในวงจรปิดไปด้วยตีห้ากว่า
ใช่ คุณว่าตอนนี้จังหวะนี้ส่างบ้างยัง เฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว
ผมว่าเริ่มส่างแล้วนะ เพราะถ้าคุณผู้ชมเห็นอีกช็อตว่าตอนที่เขาออกจากห้องแอร์นี้ไปเนี่ย ใช่
เขาเนี่ยนี่ดูไม่เซแล้ว ใช่ค่ะเอานี้มาใส่เสื้อผ้าแล้ว
ใส่กางเกงเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นค่ะ
พอเขาแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเขาก็ออกไปไปขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านจ้ะ
ขี่เวสป้ากลับบ้าน จากไปพร้อมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับร้านขายอาหารญี่ปุ่นร้านนี้
คุณคิดดูสิเข้ามาตั้งแต่ประมาณเที่ยงคืนใช่ป่ะ
กว่าจะพังประตูเข้าไปในห้องนี้ได้ตีสองกว่าใช่ไหม
แล้วนอนตีห้าครึ่งตื่นออกไปอีกทีหนึ่งหกโมงเช้า
หกชั่วโมงที่อยู่ที่ร้านนี้ ผมเดาว่าเขาเมามากจนคิดว่านี่เป็นบ้านเขา
แล้วทำไมเปิดประตูห้องเขาไม่ได้
พอเปิดได้เท่านั้นก็ไปนอนพอตื่นนอนมาเอาสติมาก็ออกไป
ห้องเขามันลักษณะนี้เหรออันนี้คือตอนที่ ตอนเข้าอันนี้ตอนวนเวียนอยู่จะเข้า
โอ้โหผู้ชายคนนี้เป็นใครฮะ คือผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเอาจริง
หลังจากที่ทางเจ้าของร้านเขาตรวจสอบต้องบอกก่อนนะว่านี่คือร้านอาหารญี่ปุ่น
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะ เพราะว่าเขาพานักข่าวไปดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้นว่ากระจกแตกมีประตูเนี่ยมันเสียหาย
คือเจ้าของร้านจะมาเปิดร้านตอนเช้าเอ๊ะทำไมมันมีความเสียหายแบบนี้
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้คือผู้จัดการร้านนายสิทธิศักดิ์ลินมานะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนที่ถอดแก้ผ้าจะนอนนะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละคนแล้วก็มาชี้ให้นักข่าวดูดูสิ
กุญแจที่ล็อกไว้จริงแม่กุญแจยังคาอยู่เลยแต่ไอ้ตัวไอ้ตัวนั้นคือเขาเขย่าจนมันหลุดออกมาค่ะ
แต่ดูข้างในร้านไม่ได้มีอะไรเสียหายนะและอันนี้คือร่องรอยที่เป็นรอยเท้าคนแบบเดินย่ำไปย่ำมา
แล้วก็มานอนอยู่ตรงนี้ด้วยอะค่ะ เออทีนี้คนที่เมาเดินออกไปนะนะล่าสุดนะเขามาพร้อมกับผู้ปกครองค่ะ เต็มไปหมดเลย
ผมเรียนอยู่ปีสองเฮ้ยยังเป็นนักศึกษาอยู่เลยอยู่คณะวิศวะวิศวโยธานะคะ

ผมดื่มเหล้าขาวกินกับเพื่อนอยู่ที่ร้านเหล้าที่ตัวเมืองเชียงใหม่
ร้านปิดปั๊บเนี่ยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่อำเภอสันทราย
แล้วภาพตัดเลยอะ พี่ผมจำอะไรไม่ได้เลย
นี่ผมเดาทางถูกว่าเขานึกว่าที่นี่เป็นบ้านเขา
เป็นห้องของเขาไงพยายามจะเปิดห้องตัวเอง
นี่เขาโมโหมานี่มันห้องกูทำไมเปิดไม่ได้
ใช่แล้วทีนี้พอตอนประมาณตีห้ากว่านั้นน่ะ
เช้ามืดแม่โทรมาพอเขารับสายเอ้ยตื่นขึ้นมา
เฮ้ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ร้านอาหารเหรอ

หลังจากนั้นก็ปิดแอร์ปิดไฟใส่เสื้อผ้าขี่มอไซค์กลับบ้านจ้ะ
เออเราโทรไปหาทางผู้จัดการร้านเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตัวน้องนักศึกษาเขายอมรับเอง
เมาแล้วภาพตัดเลยไม่ได้มีเจตนาจะมาขโมยของนะ ครับ
แล้วแม่น้องเขาก็ชดใช้ค่าเสียหายอะไรบ้าง
กระจกแตกประตูที่มันพังตรงกรล็อก

ทางร้านไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับผม
ทางทางทางผู้ก่อเหตุก็ยินยอมชดใช้ค่าเสียหายครับผม
ทั้งหมดเท่าไหร่คะที่เราเรียกค่าเสียหายไปค่ะ อ่า

ก็เลยแบบง่วงแล้วไม่ขับใช่ไหมคะ อ่าใช่ครับ
นี่แหละ คุณผู้ชมเรื่อง นี้สอนให้รู้ว่าเมาได้แต่อย่าให้ภาพตัด ครับอืม
ทำไงต่ออะพนักงานสอบสวนก็ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะทางแม่ของน้องก็ชดใช้เรื่องค่าเสียหายต่อไปนะคะ
แต่เรื่องนี้ก็พาดหัวได้อีกอย่างหนึ่งคือเมาไม่ขับก็มาแวะหลับซะหน่อย
แต่หลับที่ที่คนอื่นที่ของคนอื่นเขา
คิดอยู่ว่าถ้าเกิดว่าหลับธรรมดาไม่ได้พังประตูเขาเสียหาย
กระจกเขาไม่แตกมันน่าจะไม่มีประเด็น
น้องเขาคงเข็ดแล้วนะไม่กล้าดื่มแล้วนะฮะ